แน่นอนครับคุณผู้ชมมะพร้าวลูกแบบนี้แหละครับ
ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท ราคาต่อลูกนะครับ

คุณผู้ชมสามารถส่งไลน์มาคุยกับเราได้ครับ
ลองบอกหน่อยว่ามะพร้าวแถวบ้านคุณผู้ชมนั้นราคาประมาณเท่าไหร่
แพงขึ้นเยอะหรือเปล่าหรือชาวสวนมะพร้าวตอนนี้
ราคาขึ้นเนี่ยยิ้มได้ส่วนพี่น้องที่ต้องเจอกับราคาอาหารที่มีกะทิ
เป็นส่วนประกอบจากมะพร้าวกะทิเนี่ยนะครับ
ปรับตัวยังไงแชร์กันได้แลกเปลี่ยนกันได้
ทุกช่องทางณขณะนี้เลยนะครับ
และผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูว่า
ในอดีตเนี่ยพื้นที่ปลูกมะพร้าวเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูข้อมูลจากเกษตรจังหวัดประจวบคิริขันธ์
พบว่าย้อนกลับไปประมาณสัก ห้า ปีก่อนครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พื้นที่การปลูกมะพร้าวในประเทศเนี่ยนะครับ
ในพื้นที่เนี่ยพบว่าประมาณสัก สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าไร่ด้วยกัน
หลังจากนั้นก็ค่อยลดลงลดลงเรื่อย
จนกระทั่งล่าสุดครับปี ห้าเก้า อยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น กว่าไร่
คือในช่วงปี ห้าห้า ต่อเนื่องมา ห้าหก เนี่ย
จาก สี่แสนเจ็ดหมื่น หรือ สี่แสนห้าหมื่น และหลังจากนั้น สี่แสนห้าหมื่น ก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง

พอพื้นที่ปลูกมะพร้าวลดลง
ผลผลิตหรือว่าจำนวนผลผลิตที่จะได้ออกมาจากมะพร้าวที่ปลูกเนี่ย

พอผลผลิตน้อยราคาเลยดีดตัวเพิ่มขึ้นครับ
ราคาก่อนหน้านี้นะครับถ้าไปดูที่หน้าสวนเลยเนี่ย
ในยุคนั้นปี ห้าห้า ประมาณสัก ไม่กี่บาทนะครับ
ต่อกิโลกรัมนะครับต่อกิโลกรัม
แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยสวนทางเลยครับ
ราคาไต่ระดับขึ้นไปจนกระทั่งไปอยู่ที่ประมาณสัก สิบหก บาทกว่าๆต่อกิโลกรัม
นี่คือราคาแบบหน้าสวนนะครับ
จาก ห้า บาทกว่าไป สิบหก บาทกว่า สาม เท่าตัวที่บวกขึ้นมา
คราวนี้ถ้าหากว่าไปดูราคาที่ขายตามตลาดกันบ้างล่ะเป็นยังไง
ราคาที่เป็นราคากะทิขายตามตลาดทั่วไปครับ
ไปดูที่สี่มุมเมือง พบว่าราคาเนี่ยไต่ระดับสูงขึ้นเช่นเดียวกัน
มากกว่าราคาหน้าสวนมะพร้าวซะด้วยซ้ำ

กว่าจะแคะออกมากว่าจะคั้นเป็นกะทิออกมา
ราคาก็ไต่ระดับจาก สิบห้า บาท สิบหก

และล่าสุดครับราคาที่มีการสำรวจเมื่อปีที่แล้ว
อยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม

ข้อมูลที่มีการรวบรวมกันมาฝากคุณผู้ชม